ร้อยเอ็ดค่ะผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ออกตามหา
หมาที่ตัวเองเลี้ยงไว้คือมันหายไปไปเจอมันนะไปเจออยู่ที่ข้างทางค่ะ
ตอนที่มันวิ่งมาหาเนี่ยมันคาบถุงพลาสติกและตามตัวมันมีเลือดเต็มไปหมด
เขาก็สงสัยสิไอ้เลือดมาจากไหนพอเดินเข้าไปในป่าไปเจอซากทารกค่ะ
แล้วลักษณะคือ น่าสงสารนะคะแขนขาเนี่ยถูกกัดแทะหายไปเลย ค่ะ
สภาพศพทารกนี้นะคะไม่ทราบเพศค่ะวางอยู่บนพื้นดิน
มีร่องรอยฉีกขาดบริเวณท่อนล่างส่วนแขนและขาซ้ายนี่ขาดไปเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้ที่ป่าละเมาะริมถนนสายบ้านท่าม่วง
บ้านนากระตึบ อำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
จากการตรวจสอบเบื้องต้นค่ะทารกอายุคันประมาณเก้าเดือน
ยังมีสายรกติดอยู่เลยนะคะและคาดว่าจะเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมง
นายกฤตนนทัพทิมจันทร์ผู้พบศพคนแรกเล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่าตอนนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์ตามหาหมาที่เลี้ยงไว้จะเรียกไปกินข้าว
พอมาถึงจุดนี้จุดเกิดเหตุจู่หมาวิ่งออกมาเลยค่ะ
จากป่าข้างทางคาบถุงพลาสติกสีดำออกมาด้วย
แต่ตามตัวมันเนี่ยมีเลือดเต็มไปหมดเลยก็เลยเอกใจ
เดินเข้าไปดูในป่าละเมาะ พบศพทารกอยู่ข้างถุงพลาสติกสีดำ
ก็เลยรีบแจ้งให้ตำรวจเข้ามาตรวจสอบ วันนี้ผู้สื่อข่าวเดินทางลงพื้นที่จุดเกิดเหตุ
เป็นป่าละเมาะห่างจากถนนสิบเมตรค่ะ พบว่าพื้นที่เกิดเหตุตำรวจยังคงกั้น
ไม่ให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่ ส่วนหลักฐานที่จุดเกิดเหตุตำรวจรวบรวมไว้ตั้งแต่เมื่อคืน
แต่เบื้องต้นสันนิษฐานแบบนี้ค่ะสันนิษฐานว่าน่าจะมีวัยรุ่นพยายามทำแท้ง
เพราะไม่พร้อมที่จะเลี้ยงดูเด็กก็เลยเอาศพมาทิ้งไว้
ส่วนศพเด็กทารกถูกส่งไปผ่าพิสูจน์
สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตมาประกอบการดำเนินคดีตามกฎหมาย
ก็ต้องดูนะคะว่าเสียชีวิตหลังจากที่
ถูกทำแท้งออกมาหรือเสียชีวิตจากการถูกกัดแทะ
อันนี้ก็โทษต่างกันนะคะ
ขณะที่ชาวบ้านระแวกใกล้เคียงพื้นที่เกิดเหตุ
พูดเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าหดหู่กับเหตุการณ์นี้
คาดคิดว่าจะเกิดขึ้น
อยากถามว่าจิตใจของผู้ก่อเหตุทำด้วยอะไร
ทางนี้อยากให้เจ้าหน้าที่เร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุ
ดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดค่ะ
คือจริงๆทารกอะเก้าเดือนอายุครรภ์แบบคือพร้อมคลอดแล้วดีไม่ดี อาจจะคลอดออกมาแล้วฆ่าหรือเปล่าก็ไม่ทราบ นะคะอัน นี้สะเทือนใจมาก อืมเออ นี่แหละค่ะค่ะ